เรื่องนี้ค่ะหนุ่มฉี่ใส่หลุมศพหายลึกลับในป่าปามเชื่อผีซ่อนตัว
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบสามเองค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณพ่อของผู้สูญหายเนี่ยเล่าบอกว่า
สักประมาณสามวันก่อนจู่ลูกชายมาเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อไปรับจ้างไดย่า
จุดที่ไปนายากใกล้ป่าช้าก็เลยไปฉี่ใส่หลุมฝังศพ
นี่แหละค่ะพ่อก็เลยบอกว่านี่หรือเปล่าที่ทำให้ที่ทำให้ลูกชายเนี่ยหายตัวไปลึกลับนะคะ
เอาไปซ่อนพ่อเชื่อแบบนี้นะคะ
ทีนี้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ย
สวนปามท้ายหมู่บ้านในบ้านวังพระองค์ตำบลบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

แอดมินเพจเนี่ยเขาก็เดินทางไปจุดเกิดเหตุพร้อมกับกู้ภัย
ไปถึงเนี่ยไปพบกับคุณตากาศแสนวังอายุแปดสิบปีแล้วนะคะ
คุณตาเป็นคุณพ่อของผู้สูญหายไป
คุณตากาศบอกว่าคนที่หายไปเป็นลูกชายผมเอง
ชื่อว่านายวิทูลแสน วังหรือว่า แนนอายุยี่สิบสามปีเออ จะได้ ไง
หายไปตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปรับจ้างหยอดปุ๋ยอ้อย

ชาวบ้านมาบอกว่าลูกชายเนี่ยเดินหายเข้าไปในสวนปามที่อยู่ใกล้กัน
หลังจากนั้นก็ติดต่อลูกชายไม่ได้เลย
เหลือแต่รถจักรยานยนต์จอดทิ้งไว้ที่จุดเกิดเหตุ

พ่อเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเคยเล่าว่าเมื่อสามวันก่อน
ไปรับจ้างดาย่าในไร่อ้อยใกล้กับป่าช้าที่บ้านดูนตำบลบ้านเชียงอำเภอน้องหาน

แล้วจู่ก็รู้สึกกับเหมือนว่ามีคนมาจับหลัง
ลูกชายบอกว่าหันไปปุ๊บ ไม่มีใครนี่ ไม่มีใครมาจับหลัง
พ่อก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ลูกเนี่ยน่าจะถูกผีเนี่ยตามมาเอาตัวไปซ่อน

เพราะถ้าเกิดว่าลูกไปที่อื่นก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์ไปใช่ไหม
แต่เนี่ยจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้เอาล่ะ
ทีนี้เพื่อนบ้านก็ต้องมีการจุดทูบ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราตามต่อให้นะคะ